ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการข่มขืนอนาจารย์นักเรียนกันหน่อย

เกิดขึ้นในโรงเรียนหญิงแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่ฝั่งธนบุรีของกรุงเทพมหานคร
เริ่มต้นมันสืบเนื่องมาจากโลกโซเชียลเนี่ย
เป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะครับในพื้นที่ฝั่งทนกรุงเทพ
ว่าไปข่มขืนลูกศิษย์ที่เป็นนักเรียนหญิงหลายคน
แต่ทำไมยังลอยนวลอยู่ในโรงเรียนได้อะไรอย่างนี้นะ
ก็วิพากษ์วิจารณ์กันถึงขั้น บอกว่าครูคนนี้
เอาภาพของเด็กมาแฉ อะไรแบบนี้นะครับต่างนานาไปหมด
จนกระทั่งครูพระคนนี้ถูกย้ายออกจากโรงเรียนไป
ถูกตั้งกรรมการสอบระหว่างนี้กำลังรอผลการสอบสวนอยู่
แต่ตำรวจก็บอกอยู่ว่าดีไม่ดีไม่รู้ว่าจะถูกแกล้งหรือเปล่า
เพราะว่าครูพระบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ลูกศิษย์ไม่ใช่นักเรียนหญิง เขาเอง
เป็นภรรยาเขาแล้วก็เคยมีปัญหากับเพื่อนครูอะไรด้วยกันอย่างนี้นี่แหละ
แต่ไปไปมามาครับระหว่างที่กำลังมีคดีนี้อยู่
กำลังดำเนินการกันอยู่นะครับ มีครูสอนภาษาจีนนะ
เป็นผู้ชายของโรงเรียนนี้มามอบตัวกับตำรวจสอนอบางกอกน้อย
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาคมคืนนักเรียนหญิงชั้นมสองของโรงเรียนนี้นี่แหละ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเอาเป็นว่าพอเรื่องนี้มันเป็นข่าวดังอะไรขึ้นมา
อยู่ดีครูผู้ชายคนนี้มามอบตัว นะครับแล้ววันนี้นะครับ ครูคนนี้นะ ค่ะ
ที่เป็นครูสอนภาษาจีนที่มามอบตัวกับสอนอบางกอกน้อย
แล้วก็สารภาพว่าเขาได้ก่อเหตุข่มขืนนักเรียนหญิงชั้นมสองของโรงเรียนนะครับ
ตั้งแต่กรกฎาคมปีหกหนึ่งที่ผ่านมา ตำรวจสนบางกอกน้อยก็แจ้งข้อหานะฮะ
ข้อหาคือพรากผู้เยาว์กับกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับ
คือพอเขามามอบตัวเนี่ยตำรวจก็ไปไล่ตรวจสอบนะ
แล้วปรากฏว่ามันก็มีคดีเนี้ยเกิดขึ้นจริงจริงค่ะนะครับอ่า
เป็นการก่อเหตุจริงนะครับ
วันนี้ศาลจังหวัดตลิ่งชันนะฮะ
พนักงานสอบสวนสนบางกอกน้อยได้คุมตัว
นายบุญฤทธิ์ครูสอนภาษาจีนของโรงเรียนนี้นะครับ
โรงเรียนหญิงล้วนชื่อดังย่านฝั่งทนกรุงเทพ
ยื่นคำร้องขอฝากขังครั้งแรก
ตั้งแต่สิบเก้ามีนาถึงสามสิบมีนาคม
เนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น
ยังต้องสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
แล้วก็รอการตรวจพิมพ์นิ้วมือผู้ต้องหาด้วย
สารพิจารณาคำร้องแล้วก็สอบถามผู้ต้องหาแล้วนะฮะ
ไม่มีการคัดค้านก็อนุญาตให้ฝากขังได้
ตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับ
แต่ว่าญาติของนายบุญฤทธิ์ได้มายื่นคำร้อง
พร้อมกับหลักทรัพย์ขอประกันตัว
สารพิเคราะห์แล้วไม่อนุญาตให้ประกันตัว
เนื่องจากเห็นว่าผู้ต้องหานั้นอาศัยความไว้วางใจ
ที่เป็นครูสอนภาษาจีนให้กับผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นผู้เยาว์ไปกระทำความผิด

ซึ่งถือว่าเป็นกรณีร้ายแรง
และพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัว
ทางเจ้าหน้าที่รัชธรรมก็คุมตัว
นายบุญยฤทธิ์ไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษ ธนบุรีนะฮะ
กรณีของนายบุญยฤทธิ์เนี่ยตำรวจบอกว่าเป็นคนละกรณีกับการร้องเรียนครูพระ
ของโรงเรียนเดียวกันนะครับแต่ทั้งสองคดีเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งเดียวกัน
กรณีของครูพระกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวน
ที่มีทั้งครูทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนเบื้องต้นสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษา
หนึ่งกรุงเทพมหานคร มีคำสั่งย้ายครูพละที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ออกจากโรงเรียนไปก่อนแล้วนะครับ ให้ไปประจำที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาจนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จนะ
เพราะเกรงว่าถ้าให้สอนอยู่ที่โรงเรียนต่อเนี่ยเดี๋ยวจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
คาดว่าสักเจ็ดวันก็น่าจะทราบผลได้นะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กๆที่เรียนที่โรงเรียนนี้เขาก็ค่อนข้างจะหวั่นวิตก
กลัวว่าจะมีเหตุการณ์ซ้ำรอยเกิดขึ้นนะแต่หลายคนก็ยังอยากให้ลูกเรียนต่อที่นี่เพราะว่าเป็นโรงเรียนเก่าแก่มีชื่อเสียง
ค่ะ อ่าตำรวจก็เลยบอกว่าสองกรณีเนี้ยโรงเรียนเดียวกันแต่คนละเคสนะ อ่า ใช่ต้องแยกกัน
ถ้าเป็นข่าวครูสอนภาษาจีนเนี่ยอันนี้ไปข่มขืนเด็กนักเรียนจริง
ดำเนินคดีแล้วนะแต่ครูพระอันนี้ยังสอบสวนอยู่ ครับ ใช่ นะคะ